เอาใจคนที่ชอบทานอาหารจีนกันบ้างละกัน

ถูกต้องค่ะอยู่ที่ริมถนนรื่นรม
ใกล้กับตลาดโต้รุ่งขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านอาหารจีนที่เขาบอกว่าอร่อย
คนในพื้นที่แนะนำว่าต้องมากินให้ได้สักครั้งหนึ่ง

คุณดูเป็นเหลาแต่ราคาริมทาง
ใช่ไหมคะเจ้าของร้านเขาเป็นถึงอดีตเชฟยอดฝีมือนะคะคุณ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณวีระเอี่ยมสะอาดนะ
เขาเล่าถึงแรงบันดาลใจในการทำร้านนี้
บอกว่ามันเกิดจากการที่เขาอยากขายอาหารที่อร่อย
มีคุณภาพในระดับพัฒนาคาร
ซึ่งนอกจากว่าร้านเขาจะใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพแล้ว
แต่ละเมนูมีจุดเด่นในเรื่องของราคาย่อมเยาว์เพียงหลักร้อยต้น

ใช่แล้วเขาก็นำรถยนต์ของเขามาดัดแปลง
เป็นร้านอาหารที่เป็นแบบเคลื่อนที่
ขับออกไปขายอาหารตามแหล่งชุมชนต่างด้วย
เมนูเด็ดที่แนะนำก็คือกระเพาะปลาน้ำแดง

คือวิธีแบบวิธีการทำอาหารจีนมันต้องใช้ไฟแรง
ก็คือเหมือนสะดุ้งไฟแต่มันต้องเป็นไฟแรงจริงนะ

ก็เลยต้องใช้ทักษะในการแบบว่า เลี้ยงไฟ
อะว่าอย่างนี้ละกันนะคะกระเพาะปลาน้ำแดงอย่างนี้
ผัดผงกะหรี่อย่างนี้รสชาติเข้มข้นถึงใจเลย
แล้วก็มีเมนูอื่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกะเพราเป็ดราดข้าวซี่โครง
อบรากบัวรัดข้าวกุ้งอบวุ้นเส้นข้าวผัดปูเนื้อ
และอื่นอีกเยอะแยะมากมายน้ำลายไหลแล้ว
ใครอยากชิมอาหารพัฒนาคารราคาย่อมเยาว์ก็ไปกันได้
ครัวเหลาริมทางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นไว้ให้ด้านล่างใครแวะไปขอนแก่นลองไปชิมกันดู
แล้วมาบอกด้วยว่าอร่อยระดับพัฒนาคารขนาดไหน
ชอบนะบรรยากาศนั่งทานแบบนี้แล้วก็ได้ดูเชฟเขาทำอาหารด้วย

Chef's Table แบบ food truck เลิศเลิศเลิศ